พาไปหาอะไรทานอร่อยอย่างก๋วยจับ
หลายคนชอบทานเพราะฉะนั้นตามผมมาก๋วยจั๊บระดับตำนาน
ถามว่าจะเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ไปที่ร้านนี้ครับสุภาก๋วยจับ
ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด
เลขดีจริงถนนมหาดไทยบำรุงตำบลหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
นี่ครับไปเจอกับเจ้าของร้านคุณสุพนันทองวันหรือคุณน้อง
อายุห้าสิบสองปีครับเขาเล่าว่าตัวเขานะเปิดขายก๋วยจั๊บมากว่าสี่ปีแล้วนะ
แต่ทีเด็ดอยู่ที่ต้นตำรับนี่แหละครับ
เธอน่ะสืบทอดสูตรมาจากคุณพ่อซึ่งเป็นคนจีนแคระและอดีตเป็นเจ้าของโรงแรมเจริญสุขนะครับ
ซึ่งก็ตั้งร้านปัจจุบันตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็ผ่านมาสี่สิบปีแล้ว
บอกเลยนะว่าเป็นสูตรที่ดังมากในยุคแปดสิบ บริเวณตรงนั้นนั่นแหละครับ
เขาบอกว่าคุณพ่อทำก๋วยจับสูตรดั้งเดิมสูตรของเขาเองและด้วยความที่สืบทอดสูตรอาหารมา
คุณพ่อเนี่ยนะครับก็เคยทำในยุคนั้นแล้วทีนี้ คุณน้องเนี่ยเขาเคยเป็นลูกมือช่วยคุณพ่อมาตลอด
จำสูตรได้แม่นยำแม่นเป๊ะเลยล่ะครับ
สำหรับเมนูที่ร้านมีให้เลือกสรรนะเยอะ
ถ้าจะกินก๋วยจั๊บคุณเลือกเลยมีให้เลือกมาก
คือก๋วยจับหมูกรอบก๋วยจับไก่ตุ๋นก๋วยจับหมูตุ๋นก๋วยจับคากิ
เกาเหลาคากิเกาเหลาหมูตุ๋นข้าวหน้าคากิ
คุณคิดดูดิ หรือจะกินแบบว่าเป็นอาหารจานเดียว แน่น
ก็ข้าวกระเพราหมูสับหมูหมักหรือไก่ข้าวราด
ผักพริกสดก็มีข้าวไก่ทอดหรือหมูนิ่มก็ได้
ราคาประมาณสักอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ
เอางี้คุณมีโอกาสลองไปลิ้มลองความอร่อยกัน
ร้านเขาเปิดนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าของทุกวันครับ

จริงนะมันแค่แบบก๋วยจับธรรมดาแต่มันดูน่ากินอะ